ก่อนจะไปติดตามดูความเคลื่อนไหวของนักเสี่ยงโชคนะคะ
จะไปดูเหตุการณ์แปลกที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะ
เจ้าของปางช้างแม่สาเนี่ยเขาบอกว่าเจอเหตุการณ์แปลก
เพราะว่าหลังปลดโซ่ช้าง เจ็ดสิบแปด เชือก แล้วก็ไปเลี้ยงให้ปล่อยแบบอิสระแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าฝันเหมือนกับมีวิญญาณช้างนับร้อยมาขอบคุณนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คอหวยเขาก็ไม่พลาดส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์ลุ้นโชคกันหนึ่งกรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ
บริเวณลานพิคเนตภายในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นางอัญชลีกันมาพิจิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่ปางช้างแม่สา
เขานำบุคลากรภายในปางช้างมาทำพิธีขอขมาค่ะแล้วก็ตั้งศาลช้างแม่สา
โดยควานช้างอาวุโสนายมิตรล่าเหนืออายุ หกสิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าพิธีกรรม
มีการนำโซ่คล้องช้างที่ทำการปลดจากช้างจำนวน เจ็ดสิบแปด เชือก
แขวนไว้ที่บริเวณศาลที่เก็บโซ่ช้างนะคะ เพื่อจะให้ควานช้างและนักท่องเที่ยวที่เข้าชมและปิดทอง
รำลึกถึงช้างที่ได้รับอิสรภาพในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าโซ่บางเส้นที่ใช้กับช้างที่ล้มตายไปก็มีจำนวนมาก
หลังจากทำพิธีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ คนมาร่วมพิธีเขาก็เชื่อกันว่า
เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับรู้ค่ะ
ทางคุณอัญชลีนะคะบอกว่าเธออยู่กับช้างมาตั้งแต่เก้าขวบเห็นช้างถูกล่ามโซ่มาตลอดสี่สิบสี่ปี
พร้อมกับบังคับให้ต้องทำกิจกรรมต่างๆก็รู้สึกสงสาร
ค่ะ พอมีโอกาสเลยเปลี่ยนโฉมการท่องเที่ยวปางช้างแม่สาในรูปแบบ
ยกเลิกกิจกรรมการแสดงช้างและนั่งบนหลังช้างนะคะ ก่อนทำพิธีเธอบอกว่าเธอฝันค่ะ
ว่าเห็นวิญญาณช้างนับร้อยๆเชือกไปยืนต่อหน้า เหมือนแสดงความขอบคุณในการปลดโซ่ช้าง
ซึ่งจะทำให้ลูกหลานช้างในวันหน้าได้พบอิสระ และยังมีช้างบางเชือกจะขอกลับมาเกิดในปางช้างแห่งนี้อีก
ซึ่งในฝันที่เธอก็รับปากนะคะว่าจะทำพิธีตั้งศาลที่เก็บโซ่ล่ามช้างไว้
เพื่อให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รำลึกถึงบุญคุณช้างที่อยู่และก็ล้มตายไปแล้วของปางช้างแม่สาค่ะ
อย่างไรก็ตามในพิธีก็มีการจุดเทียนในขันน้ำมนต์เพื่อบูชาด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีตัวเลขให้ได้ลุ้นกันในขันน้ำมนต์เนี่ยนำไปเสี่ยงโชคกันต่อไปด้วยค่ะ
นับนิ้วดูอีกไม่กี่วันก็หนึ่งกรกฎาคมแล้วนะคะได้เวลาของนักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงทายตัวเลข
พาไปดูหลายที่กันนะคะพาไปที่จังหวัดแรกที่วัดบ้านแม่การไร่จังหวัดพยาวก่อน
เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยนะเอาผงทูบไปลูบถูท่อนไม้ตะเคียนทองหาตัวเลขกันรึ่มเลยค่ะ
นี่เลยค่ะชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่นะคะเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่อยู่ในศาลาบริเวณหน้าวัดบ้านแม่กาไร่
โดยลักษณะเนี่ยเป็นท่อนไม้ตะเคียนทองขนาดสองคนโอบยาวสิบเมตรท่อนใหญ่หนึ่งท่อนแล้วก็มีท่อนเล็กอีกสองท่อน
รวมเป็นทั้งหมดสามท่อนวางเรียงกันนะคะชาวบ้านเขาก็เอาผงทูบเนี่ย
แล้วใครมาขอลาบเจ้าแม่ก็ให้ลาบ

ใครเห็นตัวเลขอะไรก็จดใส่กระดาษใช้มือถือถ่ายเก็บไว้
นำไปแกะไปส่องไปแงะดูตัวเลขกันตามโชคตามดวงของแต่ละคนนะนะคะ นี่ อืม
ไปดูที่วัดสะทะเลตำบลโคกเดื่อที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์บ้าง
นี่แหละค่ะมีประชาชนจำนวนมากทั้งใกล้ทั้งไกล
เดินทางมากราบไหว้ขอพรมาแก้บนกับหลวงพ่อดำกันจำนวนมากนะคะ
หลวงพ่อดำเนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย
อายุประมาณเจ็ดร้อยปีแล้ว ประดิษฐานอยู่ในอาคารสีขาวเปิดโล่ง
ที่มีชื่อว่าจักราฟ้าวรวิหาร วันนี้มีคนมาแก้บนกันเป็นกลุ่มๆหลายกลุ่มเลยค่ะ
และนำวงแคนมาประชันกันถึงสามวง พร้อมกับเดินไร่รำไปตามจังหวะเสียงดนตรีกันอย่างครึกครื้นนะคะ
จากการพูดคุยกันของคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในบริเวณวัดก็ทราบว่า
คนส่วนใหญ่มาบนบานศาลกล่าวขอให้เลื่อนตำแหน่งค่ะ แล้วก่อนออกไปก็จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไม้ติดมือกลับกันไปทุกคน
บางคนก็ถูกรางวัลเล็กบ้างใหญ่บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาแต่ละคนเช่นเดียวกันนะคะ
ปิดท้ายกันที่เท่าแก่โรงงานน้ำดื่มที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
นายกฤษดาแซ่โกยวัยสี่สิบหกปีค่ะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลติดกันมาเนี่ยโอ้
สามสิบสี่งวดซ้อนนะคะย้ำว่าติดสามสิบสี่งวดติดกันเลยนะคะ
คนนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าเขาได้ตัวเลขมาจากปู่ฤาษีอายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่สถิตในต้นไม้ใหญ่ค่ะ ค่ะ อืม
นี่นี่เขาบอกเลยว่าเลขที่จะออกงวดต่อไปเนี่ยมันคืออันไหนนะ
ขีดเส้นใต้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ไม่ใช่เส้นเดียวนะคะนับดูนี่สี่ห้าหกเส้น
แล้วก็มีวงกลมสีแดงด้วยที่วงกลมไว้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็ตาม
ก็จะเป็นเลขนี้แต่ถ้ามีเหตุอะไรบางอย่างก็ไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งรางวัลที่หนึ่งที่จะออกงวดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าผู้ที่ถูกรางวัลจะอยู่ในตลาด

กฤษฎาย้ำด้วยนะคะว่าเหลืออีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เขาจะสามารถบอกได้
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสัมผัสได้เนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ไปท่านจะไปถือศีลนานถึงสิบแปดเดือน
แปลว่างวดนี้ถ้าเขาถูกอีกก็จะเป็นสามสิบห้างวดติดกัน
แล้วก็พักไปยาวสิบแปดเดือน

ก็ไม่รู้นะคะก็แล้วแต่เลยค่ะ
มีคนบอกว่าอย่างนี้ถ้าเว้นนานขนาดนี้ต้องจัดเต็มแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นคุณผู้ชมค่ะ
มันคือหอมปากหอมคออย่าทุ่มเทไปจนหมดกายใจนะคะ